ที่มีการประกาศใช้พรบสัญชาติฉบับที่ ห้า ปี สองพัน
กรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการนำผู้ที่ไร้สัญชาติค่ะ
เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์แล้วก็รับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่น
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกัน
ว่าคนไทยพลัดถิ่นนั้นมีกี่ประเภท
แล้วจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างถึงจะได้รับคืนสัญชาติค่ะ
ข้อมูลสำรวจจำนวนประชากรคนไทยพลัดถิ่น ห้า จังหวัดทั่วประเทศ
โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี สองพันห้า
ก่อนมีการร่างพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ ห้า พุทธศักราช
ได้มีการจัดทำทะเบียนประวัติและก็เอกสารแสดงตนของผู้ที่มีเชื้อสายไทย
ที่อยู่ในข่ายที่จะได้รับการรับรองเป็นคนไทยพลัดถิ่นตามกฎหมาย
รวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบห้า คน
จากการสำรวจคนไทยพลัดถิ่นตามโครงการพิสูจน์และรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่น
ตามพรบสัญชาติฉบับที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จังหวัดตราด ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด อำเภอด้วยกันค่ะ
ประมาณการเบื้องต้นมีบุคคลประเภทบัตรรหัส หกสิบสาม
คือกลุ่มผู้อพยพเชื้อสายไทยจากเกาะกงกัมพูชา
อพยพเข้ามาก่อนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ หกพัน กับ เจ็ดสิบแปด คน
แต่ว่าทางอำเภอนั้นมีการรับคำร้องเพียง สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก คน
ปัจจุบันมีผู้ได้รับการคืนสัญชาติไทยทั้งหมดเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน
พระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีสาระสำคัญเป็นการคืนสัญชาติไทย
ให้แก่คนซึ่งมีเชื้อสายไทยที่ต้องกลายเป็นคนในบังคับของประเทศอื่น
โดยเหตุอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยในอดีต
ซึ่งกฎกระทรวงและก็ประกาศดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา
คุณสมบัติของคนไทยพลัดถิ่นที่มีสิทธิ์ได้รับการคืนสัญชาติไทย
ซึ่งจะต้องมีการผ่านพิจารณารับรองจากคณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นตามกฎหมายฉบับนี้
โดยต้องมีองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนดดังนี้ค่ะ
ผู้ซึ่งมีเชื้อสายไทยที่ต้องกลายเป็นคนในบังคับของประเทศอื่น
โดยเหตุอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยในอดีต
ปัจจุบันไม่ได้ถือสัญชาติของประเทศอื่น
อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นระยะเวลาหนึ่ง
มีวิถีชีวิตเป็นคนไทย และข้อที่ห้า
ได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ภายใต้หลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขที่คณะรัฐมนตรีกำหนดค่ะ